ต่อไปนี้เราขอแรงใจแรงเชียร์ตะโกนให้สุดเสียงเลยนะว่าคำว่าไทยแลนด์
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไม่ใช่ ไทยแลนด์ เราเชียร์บอลเหรอ
เชียร์นางงามเชียร์นางงามน้องแอนชิลี
เออนะคะไม่ใช่เชียร์บอลคุณผู้ชมค่ะ
ที่ประเทศอิสราเอลคุณผู้ชม ค่ะ นี่คือ บรรยากาศ แบบ คน ไหนแอนชิลีเมื่อกี้นี่ใคร
หมู่มวล หมู่มวลคนรักน้อง หมู่มวลคนรักวงการนางงาม ใช่
ไปส่งบอกเลยสุวรรณภูมิแทบแตกสุวรรณภูมิน่ะคนไม่เยอะแบบนี้
เราเห็นแบบคนว่างมาเป็นปีแล้วนะ
วันนี้คนคึกคักเพราะน้องแอนชิลีโดยเฉพาะคุณผู้ชม
เออจริงเธอกลัวแฟนคลับเนี่ยมาไม่ถึงร้อยนะ
แต่หลังจากโปรโมทไปเนี่ยก็ทราบว่าจะมากันเยอะเลยค่ะ
แต่พอมาเห็นภาพจริงโอ้โหตื้นตันใจคุณผู้ชม
สังเกตดีนะน้องน้ำตาคลออยู่ตลอดเลยนะ
การเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลปีนี้ค่ะแอนบอกว่าเธอพร้อมมากค่ะพี่
แม้จะมีเวลาสั้นมากแต่การเตรียมตัวของเธอนั้นเธอมั่นใจ
และเธอก็เชื่อว่าความเป็นตัวของตัวเองนี่แหละที่จะพิชิตฝันกับการคว้ามงสามมาฝากประเทศไทยค่ะ
ถึงวันนี้แล้วเนาะ พร้อมค่ะ พร้อมมาก พร้อมที่จะคว้ามงสามแล้วก็มุ่งมั่นใน
แอนทำให้เต็มที่ แล้วแอนคิดว่าคนไทยทุกคนจะภูมิใจมากในสิ่งที่ทีมไทยแลนด์
ขอบคุณมากค่ะเพราะว่า แอนไม่อยู่ในจุดนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่แฟนๆนางงามคนไทยเนาะ
แล้วก็เจอกันที่นิวยอร์กค่ะ ว้าว And actually Scott.

เขาไปปฏิบัติหน้าที่ที่นิวยอร์ก

ส่วนเรื่องการเก็บตัวไม่ต้องห่วงนะคะ

เสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋าเนี่ยแปดใบไปเลย

ถึงขนไปไม่เยอะแต่ว่าแน่นทุกกระเป๋า

รับประกันความสวยเป๊ะปังแน่นอนนะคะ

แอนบอกว่าเป็นชุดเบิกเลิกเบิกชัยให้เธอสักหน่อยแล้วกัน
จึงเลือกสวมชุดนี้ในวันเดินทางค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสามารถส่งกำลังใจให้เธอได้นะคะ
ประกวดรอบตัดสินวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้

ได้เก็บภาพมาฝากทุกคนอย่างแน่นอน
เป็นกำลังใจค่ะไทยแลนด์สู้จ้า
แล้วก็สีฟ้าต้องคว้ามงแล้วจ้ะ
เออ มารอลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะ
ธันวาคมนี้นะคุณผู้ชมนะ